ส่วนครอบครัวนี้ค่ะที่พัทลุงนะคะก็สูญเสียสมาชิกในครอบครัวไปถึงสองคนเลยนะคะ
ตอนนี้กำลังเร่งล่าตัวนะคะลูกเขยคนนี้ค่ะ
เพราะว่าไปบุกยิงภรรยาตัวเองแม่ยายนะคะ
บาดเจ็บสาหัสนะคะพ่อตารอดหวุดหวิดนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านพักตำบลท่าแคอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงเมื่อวานตอนค่ำๆค่ะ
ตำรวจเนี่ยตอนไปถึงที่เกิดเหตุพบเพียงรอยเลือดแล้วก็เศษกระสุนปืน
ผู้บาดเจ็บสองคนอาการสาหัสก็นำส่งโรงพยาบาลคือนางสุภาพรเลิศไกร
ถูกยิงที่ราวนมขวาและนางสาวสุธารัตน์ลูกสาวนะคะ
อายุยี่สิบสี่ปีถูกยิงที่สะโพก นายนครินเพชรแก้ว
เป็นอดีตสามีของนางสาวสุธารัฐแยกกันมาสามสี่เดือนแล้วค่ะ
ญาติเนี่ยบอกว่าอยู่กินกันมาได้สี่ปีมีลูกชายด้วยกันหนึ่งคน
อายุสามขวบนะคะช่วงที่อยู่ด้วยกันก็ทะเลาะกันบ่อยเลย
สุดท้ายแยกทางกันแต่ว่านายนครินยังแวะมารับลูก
ไปอยู่ด้วยในบางครั้งค่ะก่อนเกิดเหตุนางสาวสุธารัฐ
แม่แล้วก็ลูกชายรวมถึงแฟนใหม่นางสาวสุธารักษ์
ก็นั่งอยู่ในบ้านแล้วจู่ๆนายนครินขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดหน้าบ้านถีบประตูเข้าไปยิงภรรยาสองนัดยิงแม่ยายสองนัด ก่อนจะจ่อยิงพ่อตาแต่ว่ากระสุนเนี่ยยิงไปโดนขวดแตกตัวเองก็เลย
หลบหนีไปนะคะนายสุเทพเนี่ยรอดหวุดหวิดแล้วบอกว่า
ลูกเขยน่าจะระแวงหึงห่วงลูกสาวก็เลยก่อเหตุขึ้นค่ะ
เพื่อนบ้านนะคะเล่าบอกว่าหลังจากผู้ก่อเหตุยิงภรรยากับแม่ยาย
ก็เดินมาหาพ่อตาที่บ้านเขาซึ่งอยู่ห่างจากตรงนั้นประมาณสามร้อยเมตร
แล้วยิงปืนแต่ว่าโชคดีกระสุนไปโดนขวดค่ะก็เลยรอดค่ะ พ่อตามันมาเลยมวยอยู่กับผม อ๋อ คือพอตามันนั่งเล่นมวยกับตัว เขา กับตึง ก็เดินออกมาเดินออกผมผมอยู่หน้าแล้วก็พ่อตามันอยู่กลางแล้วตึง
หลังเกิดเหตุค่ะตำรวจไปปิดล้อมบ้านพัก
ของผู้ก่อเหตุซึ่งอยู่ห่างออกไปห้ากิโลเมตรนะคะ
ก็ยังไม่เจอตัวค่ะเจอแต่แม่ของนายนครินนะคะ
ซึ่งบอกว่าไม่รู้ว่าลูกชายไปทำอะไรมารู้แต่เพียงว่า
ลูกชายกับลูกสะพ้ายเนี่ยทะเลาะกันบ่อยนะคะ
วันนี้เพิ่งกลับจากไปหาหมอยังไม่เจอลูกชายเลย
พนักงานสอบสวนสภ.เมืองพัทลุงบอกว่า
ตอนนี้กำลังรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อขออนุมัติศาล
ออกหมายจับผู้ก่อเหตุคือนายนครินค่ะ
ล่าสุดตำรวจชุดสืบสวนสพเมืองพัทธลุง
ออกติดตามตัวนายนครินนะคะทั้งที่บ้าน
บ้านญาติและบ้านเพื่อนสนิทแต่ก็ยังไม่เจอนะคะ
ครอบครัวในนครินยืนยันว่าหลังเกิดเหตุ
ยังไม่ได้รับการติดต่อจากนายนครินเลยค่ะ
คือภรรยากับแม่ยายเนี่ยบาดเจ็บสาหัสนะคะ
พ่อตาอย่างที่บอกว่ารอดก็คือไม่โดนกระสุนปืน
เพราะว่ายิงแล้วไปโดนอย่างอื่นค่ะ